มาดูกรณีประเด็นเกี่ยวกับหญิงไก่กันหน่อย
สรุปแล้วนะคะตอนนี้มีอยู่หลายเรื่องด้วยกัน
และมีตัวละครใหม่เพิ่มขึ้นมาเรื่อย
ล่าสุดเป็นเรื่องเกี่ยวกับการหายตัวไป
ของบุคคลใกล้ชิดหญิงไก่ที่มีชื่อว่าไนโก้
โก้คนนี้นะคะก็เป็นอดีตคนขับรถแล้วก็เป็นอดีตคนสนิทด้วย
ใช่ครับล่าสุดทางด้านของประธานเครือข่ายต่อต้านการบ่อนทำลายชาติ
ศาสนาพระมหากษัตริย์พร้อมด้วยพี่ชายของไนโก้เนี่ย
เดินทางไปพบกับกองปราบไปให้ข้อมูลติดตามตัวของไนโก้ที่หายตัวไปนะครับ
ทางด้านของนายสงการอัจฉริยศัพย์ประธานเครือข่ายต่อต้านการบ่อนทำลายชาติ
ศาสนาพระมหากษัตริย์พร้อมด้วยนายสมบัติขันหินพี่ชายของไนโก้
หรือนายสุนทรขันหินอดีตคนขับรถของหญิงไก่

เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงเบื้องต้นเกี่ยวกับเรื่องของไนโก้
ว่าเรื่องราวก่อนหายตัวไปนั้นเป็นอย่างไร

ได้ลาออกจากการทำงานเป็นคนขับรถของหญิงไก่
ก่อนหายตัวไปในปีถัดมาคือปี สองพันห้าร้อย

หรือเรื่องราวของหญิงไก่ให้ฟังแต่อย่างใดครับ ขณะที่นางสาวจันทนาคดคงไทยหรือว่าน้องหนูนาอดีตคนใช้ของหญิงไก่ที่เคยรู้จักกับ
ไโก้และเคยได้ยินหญิงไก่ข่มขู่ไนโก้
กล่าวว่าหญิงไก่มักจะทะเลาะแล้วก็มีอารมณ์รุนแรงใส่ไนโก้อยู่บ่อยครั้ง
เนื่องจากว่าหญิงไก่มักจะจ่ายเงินเดือนไม่ตรงตามเวลาที่กำหนดครับ
จนทำให้ไนโก้น้อยใจแล้วก็เก็บกฎ
แต่ไนโก้เองก็ยังเป็นคนที่หญิงไก่ไว้ใจให้ขับรถพาไปไหนมาไหนเสมอ
จึงไม่แน่ใจว่าจากสาเหตุดังกล่าวนั้นหรือไม่ที่ทำให้ไนโก้นั้นหายตัวไปนะครับ
ทางด้านของนายสงกรานก็บอกว่าจากคำบอกเล่าของคนใช้ภายในบ้านหญิงไก่นั้น
ก็พบว่าหญิงไก่มักจะข่มขู่ไนโก้และคนใช้ว่าจะยัดยาบ้าบ้าง
หรือว่าแจ้งความเอาผิดเรื่องของการลักทรัพย์ให้เข้าคุกบ้าง
ทำให้ลูกจ้างหวาดกลัวแล้วก็ไม่กล้าหนีไปไหน
ซึ่งคาดว่าการกระทำกับคนใช้ของหญิงไก่นั้นเป็นขบวนการแล้วก็เชื่อมโยงกันนะครับ
โดยขณะนี้ได้ฝากความร่วมมือไปยังสถาบันนิติเวชของโรงพยาบาลสิริราช
โรงพยาบาลตำรวจแล้วก็นิติเวชของโรงพยาบาลรัฐทุกจังหวัด
ส่งภาพถ่ายหรือว่าผลการตรวจสอบศพของชายไทยไม่ทราบชื่อ
โครงกระดูกที่ไม่ทราบตัวผู้ที่กระทำความผิดมาให้กับผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางภายในเจ็ดวันเพื่อตรวจสอบต่อไปครับ